อย่างรถบรรทุกหกล้อคันนี้ขับมาจู่คนขับหลับในสิครับ
ไปชนกับรถพ่วงยี่สิบสองล้อซึ่งเขาจอดอยู่ข้างทาง
บาดเจ็บกันไปสี่คุณผู้ชม
โดยเฉพาะคนขับรถบรรทุกเนี่ยนะฮะก็ถูกอัดก๊อปปี้อยู่
ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางมาช่วย
กว่าจะนำร่างของคนเจ็บออกมาได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราดกมที่สามสิบเก้าครับ
ในช่วงของขาเข้ากรุงเทพนะตรงแถวบางประกงนี่แหละครับ
ไปเจอรถบรรทุกหกล้ออีซูซูสีขาวที่เป็นเจ็ดสาม
สมุทรประการไปชนท้ายรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อครับ
ก็เป็นฮีโน่ทะเบียนตัวแม่นะ
ส่วนตัวพ่วงก็ เจ็ดสาม ห้าห้าสี่ห้า สมุทรปราการ
คนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อเนี่ยนะฮะทางด้านของในภาพเนื้อแก้วเนี่ยนะฮะเป็นคนขับ

แต่ว่าคนขับรถบรรทุกที่เขามากับแฟนสาว
รถบรรทุกเนี่ยนายเจตวันอายุยี่สิบห้าปีขับมา
แล้วก็มีนางสาวสุธิสาอายุยี่สิบห้าปีเท่ากัน
แฟนสาวก็นอนหลับมาอยู่ข้างกัน

นะฮะเอาร่างออกมาแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ในรถหกล้อยังมีคนเจ็บอีกหนึ่งคน

แล้วก็นางสาวจำปาอายุสี่สิบเอ็ดปี
เขานั่งกันมาสี่คนคันนี้คุณผู้ชม

กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่าง

ออกมาได้แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน

บรรทุกคุณเจตวันบอกว่าโอ้

เข้าให้นะก็ทำให้รถเสียหาย

ย้ำแบบนี้ไงว่าขับรถเนี่ยเรื่องของสุขภาพของคนขับเป็นสิ่งสำคัญ
ยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับ